บอกเลยนะช่วงนี้คุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์
คุณผู้ชมอย่างกับแบบว่าให้กำลังใจทีมฟุตบอลเลย
เดินเป็นแถวแล้วก็มีคนมาปรบมือให้กำลังใจ

คน กำลังใจดีๆส่ง

ต่อให้กันนะครับนี่คือภาพจากทางเฟซบุ๊ก
ที่ชื่อว่ากูรูเชียงใหม่เรื่องเชียงใหม่เขารู้
โพสต์คลิปการเข้าแถวของเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์
และมีการตั้งแถวต้อนรับบุคลากรทางการแพทย์นะฮะ
ที่มาดูแลแล้วก็รักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อ โคโรนาไวรัส
หรือว่าโรคโควิดสิบเก้าที่เราเรียกกัน
ซึ่งข้อความมันมีระบุไว้ว่าคุณคือฮีโร่ของพวกเรา
ร่วมส่งกำลังใจให้กับทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์
ซึ่งตอนนี้ต้องเข้าปฏิบัติหน้าที่ที่โรงพยาบาลสรรกำแพงเป็นเวลา
ถึงสามเดือนเต็ม

คุณคิดดูแล้วกันว่าพยาบาลที่เขาต่อแถวกันเนี่ยเขาเหนื่อยขนาดไหน

กำลังใจจากประชาชนแถวนั้น

ใช่คือเป็นภาพที่เห็นแล้วมัน น้ำตาซึมได้เหมือนกันนะ
เราได้เห็นถึงกำลังใจที่คนไทยส่งมอบให้กัน
คือเห็นแล้วแบบทำให้พวกเขามีกำลังใจที่จะสู้ต่อนะ
แล้วเนี่ยตอนนี้ที่นั่นเขาก็เริ่มที่จะงดรับผู้ป่วยทั่วไปแล้วนะ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเพราะว่าต้องยอมรับว่าคนที่
ป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆจริง ๆอะฟังแล้วก็ เห็นแล้วก็อยากจะให้หลายๆโรงพยาบาลนะทำแบบนี้คือให้กำลังใจซึ่งกันและกัน บอกกันว่าคุณไม่ได้สู้คนเดียว คนไทยทั้งประเทศเขาร่วมสู้ด้วยกันนะ ใช่ค่ะอืม ค่ะ ใช่ปรบมือหน่อยค่ะ ปรบมือให้กับคุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์หน่อยเขาบอกว่าเสียงปรบมือเนี่ยคือกำลังใจที่ดีมากเลยแล้วก็มีการปรบมือเป็นการแสดงออก
เชิงสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่ตอนนี้ทั่วโลกเขาทำกันไปหมด

คะ คุณหมอสู้สู้พยาบาลสู้สู้
เห็นไหมคุณผู้ชมมีจากทุกสาขาอาชีพเลยนะ

ร้านอาหารรวมไปถึงประชาชนทั่วไป
และเหล่าดารานักแสดงก็เหมือนกันนะคะ
พร้อมกันติดแฮสแท็กสู้ไปด้วยกัน

ประเทศไทยต้องชนะนะคะเสียงปรบมือคือกำลังใจ
มันเป็นแคมเปญกิจกรรมที่ส่งต่อมาจากต่างประเทศอีกที
ซึ่งครอบครัวของเดวิดเบคแฮมเองเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันคุณผู้ชม
เราสามคนก็อยากจะปรบมือถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เวลาสองทุ่ม
แต่ปรบตอนนี้ไม่สายเกินไปค่ะ

ก็พร้อมที่จะปรบมือแล้วก็ให้กำลังใจ
คุณหมอพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์นะครับ